บอกเลยว่าหุ่นล่ำกล้ามโตมากนะ

เอออยากจะไปดูเขาระวังแฟนเขานะคุณ
แหมบอกเลยว่าความมั่นใจเนี่ยนะมันอยู่ที่ซิกแพคนี่แหละ
ทำให้มันมั่นใจก็เลยต้องสร้างกันหน่อยนะคะ
งานนี้ก็ทำเอาหลายคนนะตั้งตารอว่าเอ้ยเมื่อไหร่นะ
คุณหลุยจะลุกขึ้นมาถ่ายแฟชั่นอวดหุ่นนะ
ให้สาวน้อยสาวใหญ่เห็นหุ่นล่ำกันบุญตาสักทีนะคะ
ไม่รู้ว่าพี่นุ่นเนี่ยเก็บไว้ห่วงดูคนเดียวหรือเปล่านะจ๊ะ

หลุยก็เลยขอตอบแบบถ่อมตัวว่า
ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในรูปร่างของตัวเองเท่าไหร่ครับ
แต่ถ้าวันไหนนะยอมใจอ่อนถ่ายชุดว่ายน้ำขึ้นมา
เจ้าตัวก็เชื่อว่าคนดูจะโฟกัสถูกจุด
โฟกัสผิดจุดแน่นอนค่ะ

เพราะว่าถ้าถ้า
ถ้าคนถ่ายไม่มั่นใจที่จะถ่าย

หวือหวาหรืออะไร ที่ไม่ใช่แฟชั่นอะ
ผมว่ามันปัจจัยอาจจะไม่ไม่ตรงไม่ตรงกับที่เราต้องการครับ

ไม่ได้เราไม่อยากให้เขาไปโฟกัสในจุดนั้น

แต่ว่าเราก็บอกว่าเราก็ถือว่ายังไม่พร้อมละกัน

พี่พี่เอาไปถ่ายแบบถ่ายประมาณไหนเหรอ
จะให้ผมหวือหวาใช่ไหมหรืออะไรอย่างนี้

เราก็เลยบอกเขาตรงว่าแบบยังไม่พร้อมครับ

เพราะเราถือว่าเราหุ่นโอเคครับ
แต่ว่ายังไม่ได้ถือว่าแบบพร้อมที่จะไปโชว์อะไรขนาดนั้น

แต่ว่าไม่สัญญาจริงว่าจะโฟกัสถูกจุดหรือผิดจุดอะไรนะคะ
เพราะอยากจะโฟกัสทุกจุดเลยค่ะพี่ค่ะ
อยากรู้ใช่ไหมคุณหนุ่ยว่าคนดูจะโฟกัสอะไร

ลองถ่ายดูก่อนสิเดี๋ยวจะบอกโฟกัสอะไร
อยากให้มีจริงนะให้สาวมันกระชุ่มกระชวยบ้าง